หลายคนอาจจะกังวลในเรื่องของน้ำกินน้ำใช้
ว่าจะมีพอหรือไม่จากผลกระทบของภัยแรง
แต่ว่าอีกเรื่องหนึ่งครับที่ส่งผลต่อการผลิตน้ำปลาปลาก็คือเรื่องของน้ำเข็มนะครับ
รองผู้ว่าการประปานครหลวงเปิดเผยว่าสถานการณ์น้ำเค็มรุกแหล่งน้ำจืด
ผลิตน้ำปลาปลาภายในกรุงเทพมหานครตอนนี้เริ่มจะคลี่คลายแล้ว
เนื่องจากน้ำทะเลหนุนลดลงพร้อมกับเตรียมรับมือตามแผนบูรณาการวิกฤตภัยแล้งครับ
โดยนายนรงฤทธิศรีสถิตนรากูลรองผู้ว่าการการประปานครหลวง
หรือว่ากปนในฐานะประธานศูนย์อำนวยการ
เพื่อแก้ไขปัญหาวิกฤตการน้ำเปิดเผยนะครับว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม
ได้มีการประกาศจากกปนลดกำลังการผลิตน้ำ
จากวันที่ สามสิบ มีนาคมถึง หนึ่ง เมษายนนี้
เพื่อเลี่ยงน้ำทะเลหนุนสูงส่งผลให้น้ำปลาปลาไหลอ่อน
ในช่วงเวลา สิบถึงสิบหก นาฬิกา
ในพื้นที่สำนักงานประปาสาขาสุขุมวิทย
พระขนงสมุทรปราการทุ่งมหาเมฆและสุขสวัสดิ์
ล่าสุดสถานการณ์น้ำในแม่น้ำเจ้าพระยา
โดยอ้างอิงจากข้อมูลน้ำขึ้นน้ำลง

และแบบจำลองการคาดการณ์น้ำทะเลหนุน
ของกปนพบว่าในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม
ที่สถานีสูบน้ำดิบสำเลอำเภอเมืองจังหวัดปฐุมธานี
มีค่าความเค็มในแม่น้ำเจ้าพระยาสูง
เกินกว่าค่าเฝ้าระวัง ศูนย์จุดสอง กรัมต่อลิตร

ไม่น่าจะกระทบต่อการผลิตน้ำปลาปลา
นายนรงฤทธิ์กล่าวต่อนะครับว่าหลังจากนี้
ยังคงต้องเฝ้าระวังสถานการณ์น้ำเข็ม
แหล่งผลิตน้ำปลาปลาอีกเดือนละสองครั้ง
ซึ่งค่าความเค็มที่ประชาชนจะรับรู้ได้
คือค่าความเค็มที่สูง ศูนย์จุดห้า กรัมต่อลิตร
หากสถานการณ์ถึงขนาดนั้นคงจะต้องหยุดผลิตน้ำปลาปลา

และประสานงานกับกรมชลประธานปล่อยน้ำเหนือมา
เพื่อไล่น้ำทะเลออกจากแหล่งน้ำดิบ
กปนก็ได้ขอความร่วมมือประชาชนนะครับ

สามารถแจ้งได้ที่ศูนย์บริการประชาชน
สายด่วน หนึ่งหนึ่งสองห้า ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ